มาถึงข่าวที่พาดหัวอยู่ข้างหลังของเรา

ห่มจีวอนชิวอยู่บ้านแทนวัด ครับ

พอตกเย็นตกค่ำไม่จำวัดนะคุณผู้ชม

รถเก่งไปหาลูกหาเมียที่บ้าน

มีการซักจีวอนตากอยู่หน้าบ้านมีการนุ่งจีวอนเดินไปซื้อของที่ชุมชนอย่างชิว
ว่าประหนึ่งว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาทั่วไป
แต่ชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจก็เลยถ่ายคลิปนี้เอามาฟ้องไทยรัฐทีวีว่าขอให้ตรวจสอบให้หน่อย
เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านเขาถ่ายเห็นทำไมพระรูปนี้มายืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้
ทำไมไม่ไปอยู่วัดเดินประตูเดินออกมาจากประตูประหนึ่งว่าตัวเองเป็นคนปกติ
เป็นคารวาสทั่วไปมาทิ้งขยะเอาเดินเข้าไปในบ้านป้าหนึ่งเป็นกุฏิอะคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่
มันเป็นบ้านของลูกของเมียที่เขาอยู่กันนั่นแหละนะฮะทีนี้เนี่ยคลิปที่เราเห็นว่าพระสงฆ์รูปนี้
อยู่ที่นี่นะเป็นประจำเลยคุณผู้ชมนะคือเขาไม่ได้อยู่ถาวรนะแต่เขามาประจำไปไปมามา
มีการซักจีวอนตากอยู่หน้าห้องหน้าบ้านลักษณะคือแบบมาอยู่แบบว่าค่อนข้างจะนาน
พอสมควรนี่มีการขับรถเก๋งมาจงมาจอดนะครับนะฮะมีการไปแวะซื้อของในระแวกบ้าน
ระแวกชุมชนจนชาวบ้านเห็นจนชินตาแต่มันขัดใจนะฮะมันมันไม่ได้ที่พระสงฆ์จะมา
อยู่บ้านแทนวัดคุณต้องไปจำวัดนะฮะคลิปนี้ชาวบ้านในชุมชนวัดสมณัฐ
ในซอยครองสามที่ครองหลวงปฐุมก็เลยถ่ายมาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวี
บอกว่าพระสงฆ์รูปนี้ไม่ยอมไปจำวัดนะฮะแต่ว่ากลับมาอยู่ที่บ้านกับลูกกับ
เมียนะฮะทีนี้เขาบอกเป็นอย่างนี้มาสองสามปีแล้วตรวจสอบให้หน่อยล่าสุดฝ่าย
ปกครองครับนายอำเภอครองหลวงคือนายนิติชัยวิริยานนท์นะครับเขาก็ทราบเรื่องนะฮะ
นักข่าวเราก็ไปสอบถามไม่ได้นิ่งดูดายอะไรนะฮะนำทีมงานบุกเข้าไปชาร์จก็คือ
ไปจับกลุ่มตัวพระรูปนี้ ศึกทันทีครับ พ้นจากการเป็นพระเถอะนี่พาไปที่วัดพืชนิมิตร
ไปถามพระรูปนี้นะอายุห้าสิบสี่แล้วนะฮะก็คือ หลวงตาชื่นสุเมโทนะฮะ
คือได้มีการอุปสมบทจำพรรษาอยู่ที่วัดทวีการันอนันต์ที่ปฐุมแหละครับนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยถูกเชิญตัวมาแล้วก็มาพูดคุยกับพระผู้ใหญ่แล้วก็มีการ เชิญออกมาจากวัด
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยให้ออกมาจากวัดก่อนเพราะว่ามีการร้องเรียนว่ากลับไปนอนที่บ้านบ่อย
สุดท้ายก็ทำการศึกเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าพฤติกรรมท่านก็ไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับ
อันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เห็นแล้วก็ไม่นิ่งดูดายแล้วก็ถ่ายคลิปออกมาให้เราตรวจสอบด้วย
ยังอยู่ที่เรื่องของพระครับแต่อันนี้พระปลอมเอ้ารู้ได้ยังไง
คือเขายอมรับเลยว่าเขาพวกเขาเรียกพวกเขาได้เพราะเป็นพระปลอม
เขาไปซื้อใบสุทธิมา ใบสุทธิใบที่ยืนยันว่าคุณเป็นพระเนี่ย
แล้วอยากจะออกมาบินทบาทนะฮะเรียรายเงินชาวบ้านไง
สุทธิซื้อได้ด้วยเหรอคะ ก็ซื้อไม่ได้หรอกมันต้องทำเฉพาะตัว
แต่อันนี้เขาไปซื้อมาเพื่อจะให้แสดงตัวเองเป็นพระ
คล้ายกับบัตรประชาชนปลอมอะไรแบบนี้
อะไรประมาณนั้นแหละครับนะฮะนายอิทธิพงศ์ตันสิรินะครับ
ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
นำกำลังเข้าตรวจสอบนะครับพระเจ็ดรูปนะครับ

พบว่าบางท่านบางรูปมีใบสุทธิปลอม
บางท่านบางรูปไม่มีทั้งหมดเป็นชาวนครสวรรค์เนี่ยฮะ
จากการสอบถามนายวินาหนึ่งในแก๊งพระปลอม
ยอมรับว่าโกนหัวนะฮะแล้วก็เอาผ้าเหลืองมาห่มเอาจีวอนมาห่ม
โดยใช้ใบสุทธิที่ซื้อมาจากพระอีกรูปหนึ่ง
แต่ไม่ทราบชื่อว่าชื่ออะไรนะในราคาใบละห้าพันบาท
จากนั้นก็ออกเดินจากนครสวรรค์นะฮะ
คือเดินทางอะนะเดินทางจากนครสวรรค์มาระยอง
เลือกลงที่อำเภอวังจันทร์แล้วก็เดินเท้าคราวนี้เดินเท้า
เดินเท้าไปเรื่อยระหว่างทางก็ขอบริจาคจากชาวบ้าน
แต่บอกชาวบ้านบอกว่าขอเป็นปัจจัยอย่างเดียวเท่านั้นของไม่เอานะฮะ
พระครูนพดลสังคาธิการในพื้นที่ระบุว่า
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนแต่งกายคล้ายพระนะครับ
เดินอยู่ที่ถนนและมีพฤติกรรมแปลกจากการตรวจสอบนะครับ
เป็นพระปลอมนะฮะค้นในย่ามมีมีดมีเงินสดที่ได้มาจากการเรียราย
แล้วก็ยังมีคนเห็นพระกลุ่มนี้เดินกินข้าวเหนียวไก่ย่าง
ตอนหัวค่ำหัวค่ำด้วยซึ่งหลังจากตรวจสอบทั้งเจ็ดรูป
แล้วก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ